ดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะครับเหตุการณ์นี้เนี่ยมันก็เป็นหนึ่งในคดีที่มีคำถามว่า
ถ้ามันเกิดเรื่องแบบนี้แบบนี้กับเราแล้วมาถึงบ้านเนี่ยมันจะทำยังไง นะฮะ ค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนะครับเป็นเหตุการณ์ที่กลุ่มของผู้ที่เขาบอกว่าเขาเป็นเจ้าหนี้
เขาบุกไปห้าคนไปบ้านหลังนี้มีปืนไปด้วยจะไปทวงหนี้ นะ ค่ะ
ทางฝั่งของลูกชายเจ้าของบ้านเนี่ยที่เขาบอกว่าเป็นลูกหนี้เนี่ย
เขาบอกว่าฝั่งของเจ้าหนี้เนี่ย เอาปืนมาแล้วแบบเหมือนกับมีการเถียงกันต่อสู้กันจะทำร้ายเขา
แล้วทำร้ายพ่อเขาไปก่อนด้วยยิงพ่อเขาไปก่อนเขาเลยต้องไปแย่งปืนกลับมา
แล้วก็ยิงใส่ฝั่งของเจ้าหนี้ไปตายไปสอง แต่พ่อเขาบาดเจ็บนี่ฮะทุกผู้ชมครับ ค่ะ
ผู้ที่เสียชีวิตสองคนเนี่ยมีสิบเอกโชคชัยปานนุ่นอายุสามสิบสี่กับนายสุธรรมหนูนุ่น
อายุห้าสิบสองคนนี้เนี่ยมากับนางสาวสุธิมาหรือว่าดิวนะ
ดิวนี่เป็นลูกสาวของสุธรรมหนึ่งในผู้เสียชีวิตด้วยนะฮะ
แล้วก็พวกอีกสองคนรวมเป็นห้าคนมาบ้านหลังนี้นะครับ
บอกว่ามาทวงหนี้จากในเอ็กซ์หรือว่าทวีศักดิ์เอ็กซ์
คือกลุ่มทวงหนี้บอกว่าความจริงยอดหนี้เนี่ยมันแสนแปดด้วยนะ
คือเป็นหนี้เกี่ยวกับแชร์สร้อยนะฮะไปถึงเนี่ยมีปากเสียงกันว่าเออตกลง
เจ็ดหมื่นหรือแสนแปดอะไรก็ไม่รู้นะครับสุดท้ายเนี่ย
บอกต้องไปเคลียร์กันหน่อยแล้วก็มีปากเสียงยื้อยุดฉุดกระชากัน
พ่อของเอ็กซ์ก็คือร้อยตำรวจรีทวีวรานุสิตอายุเจ็ดสิบ
เป็นอดีตตำรวจสพเมืองพัทธลุง นะก็พยายามเข้ามาช่วยลูก ค่ะ
กลุ่มของเจ้าหนี้ก็เลยใช้ปืนยิงใส่ร้อยตำรวจตรีทวีจนได้รับบาดเจ็บ
จังหวะนั้นเอ็กซ์ก็เลยไปแย่งปืนจากพวกกลุ่มมาทวงหนี้เนี่ยแล้วยิงใส่ไป
ทำให้สิบเอกโชคชัยกับนายสุธรรมฝั่งของกลุ่มที่มาทวงหนี้เสียชีวิต
นี่ฮะท่านผู้ชมครับเหตุการณ์เป็นแบบนี้ครับ
วันนี้เราตามให้ต่อนะครับคดีนี้เป็นคดีอุกชะกันนะฮะ
โอ้โหคือแม่ของเอ็กซ์เนี่ยที่เป็นคนยิงฝั่งกลุ่มเจ้าหนี้เสียชีวิตไปสองศพเนี่ย
บอกว่าตอนนี้ยังกังวลใจอยู่เลยเรื่องคดี
เป็นห่วงที่สุดก็คือความปลอดภัยของลูกชายแล้วก็คนในครอบครัวด้วย
เหตุการณ์นี้ฝั่งของกลุ่มคู่กรณีเสียชีวิตไปสองศพ
แต่เท่าที่ทราบกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ค่อนข้างมีอิทธิพลในพื้นที่
เหตุการณ์ในวันนั้นแม่บอกว่าแม่เองแม่ก็ไม่รู้เรื่องนะ
แม่เนี่ยกำลังสอนหนังสือเด็กนักเรียนอยู่ในห้อง
ของที่บ้านเหมือนกับเป็นสอนออนไลน์หรือยังไงนี่แหละนะครับ
ได้ยินเสียงเหมือนคนทะเลาะกันออกมาดูกลุ่มทวงหนี้เนี่ยผลักออกไปบอกอย่ามายุ่ง
แต่ไม่ถึงขั้นถูกตบนะข่าวออกไปก่อนหน้านี้แม่บอกเหมือนกับแม่ถูกตบ
ไม่ได้ถูกตบแม่ก็กลับเข้าไปในห้องแล้วมีเสียงปืนดังขึ้นถึงออกมาดู
ก็เห็นว่าสามีเนี่ยคือพ่อของเอ็กซ์เนี่ยถูกยิง แล้วมันก็ชุลมุนวุ่นวาย
อีกฝั่งเนี่ยถูกยิงไปสองศพส่วนความขัดแย้งเรื่องหนี้สินที่เกิดขึ้น
แม่บอกแม่ก็ไม่รู้รายละเอียดลูกชายกับลูกสะพ้ายเขาทำอะไรไม่ค่อยบอกนะ
แต่เท่าที่รู้คือเป็นเรื่องเหมือนกับแชร์สร้อยคอทองคำ
ไม่เกี่ยวกับเรื่องวัวชน เหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ยขอยืนยันว่าลูกชายเนี่ยทำเพื่อปกป้องครอบครัว
ไม่ฉะนั้นฝั่งครอบครัวแม่นี่แหละจะสูญเสียฝั่งนั้นมากันห้าคนเอาปืนมาด้วย
พ่อเห็นถึงพ่อก็บอกว่าไปอย่าไปยุ่งเขาแล้วพ่อก็เดินเข้าบ้านแม่ก็มาสอนเด็ก
แล้วพ่อเดินออกมาจากในบ้านอะไรมาโดนตรงนี้เพราะว่าพวกนั้นมันตายไงอะ

แน่นอนนั่นเองนั้นนะ รู้ว่า

อันเนี้ย เขาก็อุ้มไป ไปฆ่าแล้วฝัง แม่ก็ไม่รู้นะ คนอื่นพูดฟังมาจากคนอื่นแต่ว่าต้องไปกรองก่อนนะ อืมอันนี้คนอื่นพูดใช่ไหมแม่ อืม

ใช่ แต่เขามีประวัติมากนะ
ก็เลยค่อนข้างกังวลว่าเป็นแก๊งค่อนข้างใหญ่
คดีนี้ถือว่าเป็นคดีใหญ่นะฮะตายสองเจ็บหนึ่งนะฮะ
พลตรีตานิดรามดิตผู้บัญชาการตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุงวันนี้
เรียกประชุมชุดสืบสวนนะฮะเพื่อเร่งรัดในการคลี่คลายคดีนะครับ
คือจากการสอบสวนผู้ต้องหาสองฝั่งเนี่ย
ตำรวจบอกว่าสองฝั่งยังให้การไม่ตรงกันนะครับท่านผู้ชมครับ
แยกเป็นสองคดีนะเหตุการณ์นี้
คดีหนึ่งก็คือกลุ่มทวงหนี้เนี่ยก็จะเป็นพวกบุกรุกนะ
เพราะถือว่าบุกรุกไปในบ้านเขาเอาปืนไปด้วยนะครับ
เรื่องของการบุกรุกการทวงหนี้ผิดกฎหมาย
การพาอาวุธปืนอะไรพวกนี้ไปยิงเขาเจ็บด้วย
ขณะที่ฝั่งของคนที่อยู่ที่บ้านเจ้าของบ้าน
ก็คือเอ็กซ์ลูกชายเจ้าของบ้านก็ถือว่าเป็นทั้งผู้เสียหาย
ก็คือฝั่งที่เป็นผู้ถูกบุกรุกและเป็นผู้ต้องหาด้วย
เพราะไปยิงเขาตายสองศพเหมือนกันนะฮะ

ตำรวจบอกว่าก็ต้องไล่คลี่คลายคดีต่อไป

แม้สองฝั่งจะยังให้การไม่ตรงกันนะครับ ผู้ต้องหาทั้งหมดตอนนี้ตำรวจคุมตัวได้หมดแล้วนะครับที่อยู่ในเหตุการณ์นะฮะถ้าไม่นับคนเจ็บคนตายนะครับ
เดี๋ยวจะดำเนินคดีแล้วก็ฝากขังช่วงดำเนินคดีอะไร
กันต่อไปวันนี้ตำรวจก็ไปตรวจค้นบ้าน
เป้าหมายนะสองจากสามหลังด้วยนะครับ ของกลุ่มทวงหนี้นี่ไปเจอปืนนะ

ไปเจอสัญญากู้ยืมเงินอะไรพวกนี้

แชร์สร้อยคอทองคำอะไรจากเอ็กซ์เนี่ย
แต่ตอนนี้ยังเปิดตู้เซฟไม่ได้นะครับ
แต่ทีนี้ที่ข้อมูลของทีมข่าวเราได้มาเนี่ยในที่เกิดเหตุคือตายสองใช่ไหม
แล้วก็เจ็บหนึ่งทางฝั่งเอ็กซ์บอกว่าพ่อเขาถูกกลุ่มทวงหนี้เนี่ยยิงใส่ก่อน
ก็เลยไปแย่งปืนมาแล้วยิงใส่ฝั่งนั้นไปก็เสียชีวิตไปสองศพ
ก็เท่ากับว่าสองศพนี้มันน่าจะมีปืนกระบอกเดียวนะคนเจ็บก็อีกกระบอกนึงก็ไม่รู้กระบอกไหนก็น่าจะเป็นสองกระบอกอย่างมาก
แต่ในที่เกิดเหตุอาวุธปืนเก้ามมที่เจอเนี่ยมันน่าจะมาจากสามกระบอกนะฮะ
เก้ามมหนึ่งกระบอกอีกกระบอกเป็นสิบเอ็ดมมไม่ได้ขึ้นลำใช้งานแล้วมัน มันเหมือนกับมันหายไปไหนสองกระบอกกับสำหรับพวกกระสงกระสุนอะไรที่เจอเนี่ยต้องไปไล่สอบสวนต่อ
แล้วจะยิงกันแค่นี้หรือเปล่าจะมีแค่ลูกชายเจ้าของบ้าน กับตัวฝั่งของกลุ่มเจ้าหนี้
หรือจะมีใครยิงใส่ใครเนี่ยอันนี้ต้องไปต้องไปไล่ต่ออีกทีครับ นะคะต้องขยายผลเพิ่ม ส่วนเรื่องนี้เรา